มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ใน ติ๊กต็อก เนี่ยเขาโพสต์ภาพ
ผู้หญิงคนนึงเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเขาบอกว่าเข้าไปธรรมดา
โลกไม่จำต้องเข้าแบบไหนนี่ นี่ค่ะ นี่ไปแบบไหนครับคุณ
กางเกงดีไซน์อะไรของเธอฮะ แบบนุ่งน้อยห่มน้
ดูแล้วก็หวาดเสียวใจจะวายเหลือเกินค่ะ
ด้านข้างเอ่ยข้างบนเอ่ยเนี่ยมันปิดนิดเดียวแค่ข้างหลังเท่านั้น
แล้วก็เขียนว่าเซเว่นสาขาไหนเนี่ย
เป็นภาพผู้หญิงคนนี้ปิดแค่ตรงช่วงด้านหลังด้านหน้านิดเดียวค่ะ
ข้างเนี่ยมันเป็นแฟชั่นหรือยังไงไม่รู้นะคะ
เอาเชือกมาแบบเป็นเชือกสารแล้วก็เห็นผิวขาว
เสื้อที่ใส่เนี่ยบางคนก็บอกว่านี่มันชุดชั้นในนี่
ในคลิปเธอก็เดินไปเลือกซื้อของค่ะ
แล้วเพื่อนก็พยายามถามบอกว่าหาอะไร
แล้วก็คลิปนี้ไม่ได้บอกนะว่าเกิดที่สาขาไหน
แต่คนไปตำหนิไปวิภาควิจารณ์เยอะเลย
บอกว่าโหทำคอนเทนต์แบบนี้ เป็นคอนเทนต์ตลาดล่าง
หวังแค่ยอดไลค์ยอดแชร์ไม่ได้สนใจสังคมหรือเปล่า
อันนี้เป็นคำพูดในโซเชียลเนี่ยนะคะ
หลายคนก็มาคอมเมนต์ชมก็มีแหละบอกว่าหุ่นดีผิวสวย
แล้วก็สอบถามว่าตกลงที่สาขาไหนเดี๋ยวจะไปดักรอ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายแหละที่เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้